ตามให้ต่อนะคะคดีเข้ากล่องนะคะที่มีการว่าจ้างทำเข้ากล่องหมื่นกล่องน้ำดื่มอีกหมื่นขวดเนี่ยนะคะ
มีการทำสัญญาเป็นสัมปทานกันแต่สุดท้ายคนว่าจ้างเนี่ยกลายเป็นขบวนการหลอกลวงประชาชน
ถูกแจ้งข้อหาช่อกงประชาชนไปผู้ต้องหามีสองคนนะคะที่เขาร่วมกัน
คนหนึ่งเป็นคนว่าจ้างคนหนึ่งเป็นคนทำสัญญาสองคนนี้ก็คือ
นางสาวกัณฑไทยสุขใสและนางธนิตาจันอิ่ม
ตอนนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนสพพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะความผิดก็คือฉ้อโกง ทีนี้ค่ะตัวนางธนิตาหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยพอสอบประวัติมีหลายคดีที่เป็นคดีค้างเก่าโดยเฉพาะคดียาเสพติดนะคะ แล้วก็พอเป็นข่าวหลายคนก็เลยออกมาบอกว่าอ๋อ ครับ
มีพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นด้วยเคยถูกหลอกเหมือนกัน
เคยถูกหลอกเป็นลักษณะของจ้างทำเข้ากล่องเหมือนกันแต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องเข้ากล่อง
มาจ้างให้ทางร้านเตรียมจัดงานแต่งงานให้ด้วยแล้วก็บอกว่าโอ้ยงานใหญ่เลยหลายแสนเนี่ยค่ะ
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ให้ต่อว่าเขาทำกันเป็นขบวนการยังไง
เพราะผู้เสียหายบอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่สองคนนี้นะอาจจะมีคนอื่นที่ร่วมขบวนการด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียหาย
นะคะ นางธนิสรกุยแก้วชาวจังหวัดอุตรดิตถ์คุณธนิสรคนนี้ตกเป็นผู้เสียหายแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่เรานำเสนอตั้งแต่เริ่มต้น
มีนักข่าวมีตำรวจทหารเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
บอกว่าตอนแรกคือเครียดมากไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร
แต่ตอนนี้สิ่งที่ยังเป็นห่วงแล้วก็หนักใจมากที่สุดคือ
เธอต้องลงทุนไงคะทำเข้ากล่องเป็นหมื่นกล่องเนี่ย
ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาหนี้สินก็ไปกู้มา
รถก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เนี่ยหลายแสนเป็นแบบเกือบล้านอะ
คุณธนิสรบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะนางธนิตาผู้ต้องหา
เคยแนะนำให้รู้จักกับแม่ชีคนหนึ่ง
นางธนิตาเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไปแอดไลน์เลยนะ
ให้คุยกับแม่ชีคนนี้ทั้งที่เธอไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนแล้วแม่ชีคนนี้ค่ะ
พยายามโทรศัพท์พยายามส่งข้อความมาคุย
ขอวันเดือนปีเกิดบอกว่าอยากจะดูดวงให้
แล้วบอกว่าต้องทำสัญญาสามฉบับกับนางธนิตานะ
คุณธนิสรก็เลยบอกว่าแม่ชีคนนี้มีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า

ก็เลยสงสัยว่ามีคนอื่นที่ร่วมขบวนการ
กับสองคนนี้หรือเปล่านะคะ
ก็คุยว่าให้เราแบบต้องถือสามสัญญาให้ไปใส่บาทอะไร
มันยังไม่ทันได้คุยกันมากมันเกิดเรื่องก่อน

ใช่มากล่อมเราให้เราทำสัญญา
เพิ่มแล้วจะต้องทำเกี่ยวกับตัวนี้นะ
ไม่ต้องกลัวนะอะไรอะไรอย่างนี้

ลงทุนอีกลงทุนอีกแล้วเราจะได้

ที่ว่าพ่อพ่อเขาเสียนะ
ก็เจอก็เจอกรณีแม่ชี

ตอนแรกคิดว่าเขาก็หากินเราก็หากิน

จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมานะตอนนี้ปุ๊บ

มันต้องพี่ว่ามันต้องมีเยอะมากกว่านี้

ไม่รู้จะยังไงเลยเพราะว่า

มึนตึ๊บเพราะว่าหนึ่งเงินทุนเราไม่มีแล้วอะ

นักข่าวเราก็ถามว่าเออเขาไม่รับไป

เข้ากล่องที่ทำไปแล้วเนี่ยทำยังไงอะอืม

ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

เอาไปทิ้งที่บ่อพักขยะแห่งหนึ่ง

เพราะว่าผ่านมาห้าวันนะคะ

หลายพันกล่องแบบนี้ก็ได้แค่ทิ้งอะ

แล้วบอกว่าผิดสัญญาก็เลยไม่รับข้าวเนี่ย

แค่สองร้อยแปดสิบกล่องจะครบหนึ่งหมื่นเนี่ย

คือมีผู้เสียหายหลายรายโดนลักษณะแบบนี้

เขารู้ตัวก็ตอนที่สองคนนี้

เขาก็รู้สึกผิดสังเกตก็เลยขับรถตามไปดู

แล้วก็มีการขนถ่ายใส่รถอีกคันหนึ่ง

เขาก็รู้ความจริงกันหมดอย่างนี้นะ

มีผู้เสียหายที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราเพิ่มเติมนะครับ
เป็นเจ้าของร้านเช่าชุดแต่งงานชื่อดังอยู่ที่อุตรดิษฐ์

เธอก็เล่าว่าก่อนหน้านี้หญิงสาวทั้งสองคน
เคยมาขอให้ทางร้านจัดเตรียมงานแต่งงานให้
บอกว่าเป็นงานแต่งงานพร้อมกันสองคู่เลย
ต้องรับรองแขกร่วมงานห้าร้อยโต๊ะ
เพราะว่าว่าที่เจ้าเบ่าเป็นถึงระดับในพล
สั่งให้จัดให้ทำทุกอย่างแบบจัดเต็ม
เอาทุกอย่างแบบดีที่สุดแพงที่สุด
เฉพาะแค่ค่าดอกไม้ตกแต่งงานเนี่ย
คิดแล้วมูลค่าก็ประมาณสี่แสนบาท
แต่พอถึงเวลาให้จ่ายเงินมัดจำบ่ายเบี่ยงครับ
บอกว่าเงินอยู่กับเจ้าเบ่าเป็นทหาร

เจ้าของร้านแต่งงานเขาก็เลยแปลกใจไง

ก็จะเป็นเจ้าบ่าวจะเปิดเผยตัวตนไม่ได้อะไร
ต้องทำป้ายชื่อเจ้าบ่าวต้องขึ้นหราเลย

ที่สุดแล้วเมื่อได้ชื่อเจ้าบ่าวมา
ก็เอาไปตรวจเช็คกับหน่วยงาน

อย่างเริ่มต้นเลยคือจัดงานที่อุตรดิษฐ์ไม่สำเร็จปุ๊บ

ก็จี้เราว่าชื่อเบาสาว

โชคดีมากที่ไม่หลวมตัวกับสองคนนั้น ถ้าถึงขั้นแบบทำสัญญาอะไรไปแล้วมีเงิน อะไรพวกนี้แล้วถึงเวลาไม่ผ่านหลักเกณฑ์ มาตรฐานอะไรของเขานี่เสียเงินฟรีอีกเนี่ยนะอ่าก็ เขาลองคิดดูแล้วเนี่ยถ้ารับงานจัดงานแต่งงานทั้งคู่นะต้องเสียเงินเนี่ยหลักล้านบาทแน่นอน ค่ะ อืมค่ะดีที่ไหวตัวทันนะ ไม่หลงกลนะคะทีนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนในคดีเข้ากล่องเนี่ยนะคะที่ถูกข้อหาฉ้อโกงเนี่ยนางธนิตากับนางสาว ครับ
ส่วนของนางธนิตาตรวจสอบย้อนหลังเขามีประวัติโดนคดีหลายคดีเลยหนึ่งในนั้นก็คือคดียาเสพติดวันนี้ค่ะศาลจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เลยมีคำพิพากษาคดีที่นางธนิตาหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในคดียาเสพติดก่อนหน้านี้ศาลก็เบิกตัวนางธนิตามาจากเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเพื่ออ่านคำพิพากษาพอนางธนิตาปรากฏตัวต่อศาลศาลท่านอ่านคำพิพาก
หนึ่งปีปรับหนึ่งแสนบาทอันนี้คือคดียาเสพติดก่อนหน้าคดีเข้ากล่องนะคะครับส่วนคดีเข้ากล่องที่เป็นคดีช่อโกงมีคนมาติดต่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนางธนิตาอืมแต่พ่อสารอุตรรอ่านคำพิพากษาจำคุกในคดียาเสพติดก่อนหน้านี้ค่ะก็เลยแจ้งความประสบว่าไม่ขอปล่อยตัวชั่วคราวทั้งสองคดีเลย
คดีหลอกครูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคงหลอกกันกระจายอะค่ะ
อยู่แยกเรือนจำกันค่ะชายหญิง